ตามคลิปอะค่ะ ยังยัง แล้วทำไปเพราะอะไรครับผม
ปฏิเสธไหมคะหรือว่าจะยืนยันว่าทำลงไป
ผมยังไม่ให้ข้อความตรงนี้

ตอนนี้เครียดกังวลอะไรไหมคะผอ ไม่มีครับ เข้าไม่ได้ครับ

ตรงนี้ครับผมพูดได้เต็มที่เลยครับ

ครับผม ทางทางที่บ้านว่าไงบ้างคะ ผอมีอะไรครับ
พูดไหมครับผม นี่คือคุมตัวมาหรือเข้ามามอบตัวตาม หมายจับครับยังไงครับ ครับเอ่อเรื่องนี้นะครับ
โดยการอำนวยการของภูมิกับสพบ้านติ้วเนี่ยกับทีมงานนะฮะ
ท่านรองภูมิกับท่านพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ตามคลิปเนี่ยก็ได้รวบรวมพยาหลักฐานนะครับแล้วก็มีเหตุมีพยานหลักฐาน
นั้นควรเชื่อว่าทางผู้ต้องหาในคดีนี้กระทำผิด
ก็เลยไปยื่นคำร้องขอให้ศาลได้กรุณาพิจารณาแล้วศาลได้มีหมายจับ
ให้ดำเนินการจับกลุ่มครับผมก็ก็ได้มีการดำเนินการจับกลุ่มแล้วฮะ
นำบันทึกจับกลุ่มอย่างที่เห็นตัวผู้ต้องหาเมื่อสักครู่ เขาให้การว่ายังไงบ้าง
รับทราบข้อกล่าวหาไหมครับผมครับเอ่อได้แจ้งข้อกล่าวหาให้
ทราบแล้วแล้วก็เขารับทราบข้อเก่าหาแล้วครับ ก็ เขาก็ให้การ ไว้ว่า
อาจจะเป็นการให้การภาคเศษนะครับว่าเขาก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลในคลิปจริงนะครับ
แล้วก็เด็กผู้หญิงในคลิปเนี่ยก็เป็นเป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะครับ
เป็นน้องบุษกรครับ ทำจริงไหมครับคือคือเขาบอกว่าเป็นคนในคลิปจริงแล้ว
ก็อันนั้นเป็นการรวบรวมพยาหลักฐานนะครับ
ซึ่งอยู่ในสำนวนคดีก็เดี๋ยวจะมีการบันทึกปากคำทาง
ทางทางผู้ต้องหาเนี่ยเขาต่อนะครับซึ่งซึ่งก็ทางตำรวจเนี่ย
ก็จะรวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะฮะ
โดยโดยเฉพาะ ตัวน้องผู้เสียหายเนี่ย
ทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ก็ได้รับไปดูแลในช่วงนี้นะครับ บ้านบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ก็ทางบ้านพักเด็กและครอบครัวรับไปดูแลตามระเบียบ
ซึ่งก็ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ
ก็ มาลงพื้นที่นะครับมีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์มาดูแลกับเด็ก
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบันฮะ ก็ก็ถ้าสภาพเด็กเป็นยังไงคงต้องถามนักสังคมสงเคราะห์อีกทีหนึ่งครับ
ครับท่านครับจะให้ประกันตัวไหมครับ เอ่อเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ
หลังจากเขาถูกแจ้งข้อหาถูกจับกุมแล้วเนี่ย ก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะยื่นหลักทรัพย์ประกัน ซึ่งทาง เอ่อ
หัวหน้าพนักสวนเนี่ยก็คือภูมิกับสพบ้านติ้วเนี่ยก็จะต้องพิจารณาว่า เอ่อ
เขาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไหม จะหลบหนีไหม
หรือจะมีความเสียหายประการอื่นใดไหมในการที่จะพิจารณาว่าจะปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ครับ เบื้องต้นตั้งข้อหาไว้กี่ข้อหาครับ ข้อ
ข้อหาก็เป็นข้อหากระทำอนาจาร เอ่อ
เด็กอายุไม่เกินสิบสามปีนะครับเอ่อ
โดยเป็นการกระทำต่อสิทธิ์ที่อยู่ในความดูแลด้วยนะครับซึ่งการกระทำต่อสิทธิ์ที่อยู่ในความดูแลก็ เป็นบท เอ่อ
กำหนดโทษที่หนักขึ้น เบื้องต้นทางทางน้องเขาบอกว่าทางครูผอเนี่ยพูดยังไงอะไรกับเขาไหมครับผม
หมายหมายหมายถึงทางเด็กใช่ไหมฮะ คือน้องบอกว่า คุณผอเนี่ยไปกระทำอนาจารจริงตามที่คลิปเผยแพร่ไหมฮะตามที่ได้
อันนั้นก็เป็นการสอบสวนปากคำโดยอัยการพนักงานสอบสวนแล้วก็นักสังคมสงเคราะห์ซึ่งซึ่งเป็นพยานหลักฐานอยู่ในสำนวนแล้วครับ
อันนี้นะครับ ก็ก็เป็นพยานหลักฐานส่วนหนึ่งที่นำไปขอให้ศาลได้กรุณาพิจารณาออกหมายจับครับ
ครับแต่เราคือได้สอบปากคำพยานแวดล้อมหมดแล้วใช่ไหมครับกับเหตุการณ์นี้ว่ามีการแอบถ่ายเป็นการดิสเครดิตอะไรยังไงหรือเปล่าตรงนี้เราได้ตอบประเด็นนี้เหรอฮะ
ดีมากเลยครับต้องสอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นนี้ต่อไปให้ละเอียดครับว่า ภาพคลิปอย่างเงี้ย บุคคลใดเป็นคนถ่ายอย่างไร
เราก็ต้องสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานประกอบคดีครับ
แล้วก็เอ่อกระทำต่อสิทธิ์ที่อยู่ในความดูแลเนี่ยก็เอ่อ
กฎหมายให้ลงโทษเพิ่มขึ้นหนึ่งในสามอย่างเงี้ยครับ แล้วโทษปรับยังไงครับ
โทษโทษปรับก็ตั้งแต่สองหมื่นถึงสองแสนนะครับจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
จำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีนะครับปรับตั้งแต่สองหมื่นถึงสองแสน

อ๋ออันนี้นักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์เนี่ยต้องดูแลรายละเอียดในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ
ซึ่งก็ส่งส่งไปที่โรงพยาบาลไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ครับครับก็ตามพยานหลักฐานถ้ามีความผิดอะไรที่ ไปถึงก็จะต้องดำเนินการอย่างเต็มที่แล้วก็ให้รอบครอบรัดกลุ่มครับตามพยานหลักฐานครับ
ครับครับเป็นการจับกลุ่มตามหมายจับที่สารออกครับ
ผู้ผู้ต้องหาก็ติดต่อพอทราบแล้วเนี่ยเขาก็ติดต่อเข้ามอบตัวด้วยครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็รวบรวมหลักฐานและศาลออกหมายจับก็มีการทำบันทึกจับกุมด้วยครับ